เป็นอีกหนึ่งประเภทนะครับที่ได้รับความสนใจ
ซึ่งในปีนี้นะครับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์
จะส่งแสดงในพิธีเปิดการแข่งขันวันศุกร์นี้ด้วยครับ
เป็นรายการที่ผู้ที่รักความสวยงามของการขี่ม้าจะชื่นชอบ
ซึ่งปัจจุบันนักขี่ม้าระดับโลกจะนิยมทุ่มเงินเพื่อซื้อม้าเพื่อฝึก
สำหรับการแข่งขันประเภทนี้โดยเฉพาะ
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนำม้าของตัวเองแสดงในพื้นที่ขนาดกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว หกสิบ เมตร
โดยมีกรรมการผู้ให้คะแนน ห้า ท่านประจำในจุดต่างๆ
แต่ว่าในมหากรรมกีฬาใหญ่ก็จะมีกรรมการอยู่เจ็ดคนนะครับ
เพื่อพิจารณาความสมบูรณ์ของการแสดงตามขั้นตอน
แต่ละตำแหน่งจะมีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย นะครับ
โดยจะนำคะแนนของกรรมการทั้ง ห้า คนมาหารเฉลี่ยเป็นคะแนนของนักกีฬา
แต่ละคนก็จะแข่งขันเพียงรอบเดียวเท่านั้นครับ
และเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันนะครับผู้ทำคะแนนสูงสุดจะเป็นผู้ชนะของการแข่งขัน
ส่วนประเภททีมแต่ละทีมสามารถมีผู้เข้าแข่งขันได้ สี่ คน
โดยคิดคะแนนรวมผู้ทำคะแนนดีที่สุด สาม คน
แข่งขันรอบแรกวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน และรอบชิงชนะเลิศหรือว่ากลางปีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของรายการไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ